แต่ว่าช่วงนี้เราไปตามหาของกินกันดีกว่า
ของกินที่ว่านี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นสูตรโบราณ
ที่อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมานั่นก็คือขนมตาลนั่นเองค่ะ
ไปดูกันหน่อยว่ากรรมวิธีการทำขนมตาลสูตรโบราณที่จังหวัดนครราชศรีมาเขาทำกันอย่างไร
แน่นอนก็ต้องเริ่มจะเอาจากลูกตาเนี่ยมาเอาเนื้อมันออกนะคะ
เป็นฤดูกาลในช่วงนี้แหละค่ะกลางฤดูฝนผลตาลก็จะสุกเต็มที่
ชาวบ้านชุมชนบ้านดอนกุตโพตำบลดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ก็รวมกลุ่มการทำขนมตาลขายมีทั้งแบบแป้งแล้วก็แบบเม็ดด้วย
บางคนเขาเรียกขนมต้มตาลหรือข้าวเหนียวตาล
ไปดูขั้นตอนกันนะคะหน้าตามันออกมาแบบนี้นี่แบบนี้
คุณยายแตงกรุยสวัสดิ์อายุ เจ็ดสิบสอง ปีเล่าให้ฟังนะคะว่าจะใช้กรรมวิธีแบบโบราณเลย
เริ่มตั้งแต่การเลือกลูกตาลที่สุกได้ที่นำมาปอกเอาแต่เนื้อไปยีด้วยน้ำเปล่าด้วยมือเนี่ยนะ
แบบนี้ล้างให้สะอาดจากนั้นก็เอามากรองนะคะคุณผู้ชม
คนไม่รู้นะว่าลูกตาลเนื้อข้างในมันเป็นยังไงเขาเป็นแบบนี้แหละ
มันมีเส้นใหญ่อะค่ะแล้ว ก็จะมีเนื้อแทรกๆอยู่แล้วก็ต้องยีเอาเนื้อมันออกแล้วก็เทใส่ผ้าขาวม้าเพื่อแยกน้ำ รสขื่นหรือรสฝาดออก ใช่ครับนี่
เป็นเปรย์แบบนี้ เออ สักพักก็ลงไปนอนได้เลย ค่ะ
ใช่ค่ะคุณค่ะ เป็นกรรมวิธีแบบโบราณจริงๆเป็นการกรองอะโดยใช้ผ้าเนี่ยนะคะซึ่งผ้าขาวม้าในสมัยอดีตเนี่ยคือเขาทำทุกอย่างจริงๆมันเป็นวิถีชีวิตของชุมชนเนี่ยนะคะ
พอแยกน้ำแยกเนื้อออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีการเติมน้ำอีกประมาณสามรอบคือล้างแล้วก็ทิ้งไว้คืนนึงให้สะเด็ดน้ำก่อนแล้วก็เหลือแต่เนื้อมันออกมาเป็นเนื้อแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวดูไปตามภาพนะครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนที่เขาลาดน้ำลงไปอย่างที่คุณนิวนาวบอกนี่แบบนี้ก็จะกรองเอาตัวน้ำออกไปเหลือแต่เนื้อเนื้ออย่างเดียว
ใช่แล้วเราก็จะใช้เนื้อมันนี่แหละค่ะมาทำนะคะ โดยขั้นตอนหลังจากที่กรองนี้เรียบร้อยเอาเนื้อมานะคะ ผสมกับข้าวเหนียวซึ่งข้าวเหนียวก็จะแช่น้ำมา ละสี่ชั่วโมงนะคะ ครับ ครับนี่
นำมานึ่งจนสุกหลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันใส่น้ำตาลใส่ข้าวเหนียวตามสูตรของทางโบราณที่เขาทำกันเลยนะคะ
ผสมกันแบบนี้คลุกเคลาให้เข้ากันแบบนี้ค่ะคือถ้าเป็นสูตรโบราณก็จะเป็นข้าวเหนียวถ้าเป็นสูตรปัจจุบันจะเป็นแป้งถูกไหมหุ่นมันก็จะมีรสชาติมีเนื้อสัมผัสที่ต่างกันเอาบับหวานกำลังดีใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะแล้วก็ตักใส่ใบตองฮอเลยใบตองมาอยู่บนนี้ตักใส่ได้ไหมได้เนี่ยใบตองนี่ตัวจร
ใช้ใบตองนี่ห่อขนมตาลกันไปก่อนแล้วก็โรยมะพร้าวขูดมะพร้าวขูดนะคะแล้วนำไปนึ่ง
แต่ขายในราคาย่อมเยาว์จริงเลยค่ะ
ท่านใดที่อยากจะลิ้มลองรสชาติของขนมตาลแบบเม็ดนะคะ
เป็นอีกหนึ่งของอร่อยคู่เมืองโคราช
ก็สามารถที่จะไปซื้อกันได้ที่ตลาดเช้า

ก็จะมีขายช่วงหน้าฝนนี้เท่านั้นแหละ
คุณดูซะก่อนมีคนพิสูจน์ความอร่อยอร่อยไหมพี่

เวลาก้มทีเนี่ยโหลูกประคำเต็มคอเลย

นี่เอามาให้คุณผู้ชมดูกันให้เห็นถึงกรรมวิธีการทำด้วย
แล้วก็ให้เห็นมันน่าทานน่าอร่อยขนาดไหนนะคะ

อืมแบบให้สรรพคุณเกี่ยวกับร่างกายที่ดีด้วย